คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องทั้งพายุฤดูร้อน
เรื่องของแรงแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เรายังอยู่กันที่ใต้
แต่ว่าเรามาพาไปเที่ยวบ้างดีกว่า
จะได้ผ่อนคลายแล้วก็สบายอารมณ์
ยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้นะคุณจะชวนไปขึ้นบอลลูน
ค่ะกับเทศกาลสีสันบอลลูนนานาชาตินั่นเองนะคะ

คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะท้องฟ้าสีฟ้า
แล้วเวลาปล่อยบอลลูนที่เป็นสีสันขึ้นไปบนท้องฟ้านี่โอ้โห
สีสันสวยงามสีตัดกับท้องฟ้ามากเลยไปดูความสวย
อย่าให้นึกนานเลยขอดูภาพเลยดีกว่านี้
นี่เลยค่ะสื่อมวลชนขึ้นบอลลูน
เก็บภาพความสวยงามของเทศกาลบอลลูนนานาชาติ
และภาพเมืองหาดใหญ่จากมุมสูงนะ
ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของงานเทศกาลแห่งความสุขในช่วงหน้าร้อน
นั่นก็คืองานเทศกาลสีสันบอลลูนนานาชาติ at หาดใหญ่

บริเวณสนามกีฬาจิระนครที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่

เพราะว่างานจะมีถึงวันพรุ่งนี้ค่ะหนึ่งพฤษภาคม

แบบที่เห็นเลยบอลลูนเนี่ยลูกยักษ์สิบสองลูก
เป็นบอลลูนานาชาติหลากสีสันสดใส
แล้วก็ยังมีบอลลูนแฟนซีบอลลูนไนท์โกล
จาก สิบสอง ประเทศเข้าร่วมกิจกรรม
เพื่อเป็นการสร้างสีสันบอลลูนนานาชาติในครั้งนี้นะคะ
อกจากนั้นกิจกรรมภายในงานยังมีอีกเพียบเลยค่ะ
ออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองเอ่ยของที่ระลึกเอ่ย
อาหารท้องถิ่นรสชาติดีราคาถูก
รวมถึงการแสดงแสงสีเสียง
ชมบอลลูนแฟนซีสีสันสดใสจากนานาประเทศตลอดงาน
นี่ภาพนี้สวยอะ ครับ คือคุณคิดดูสิ เวลาไปแบบเนี้ยแล้วเราได้เที่ยวได้ไปอยู่อีกมุมหนึ่งคือไม่ต้องเดินทางไปไกลอย่างเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะขึ้นบอลลูนเนี่ยนึกถึงตุรกีจะต้องไปที่ตุร อะฮะ โอ้โฮ อะฮะเออ
เสียตัว เสียตั๋วเครื่องบินเสียตั๋วแค่ค่าขึ้นบอลลูนเนี่ยแพงๆ เทศกาลบอลลูนนานาชาติของเขาอะไรเนี่ยนะ
แต่นี่ค่ะไปทีเดียวที่เดียวอยู่ในเมืองไทยของเราด้วย
แล้วดูสิคุณจะชมในยามกลางวันแสงเยอะ
หรือคุณจะชมในยามโพลเพลแสงน้อย
ก็สวยทุกช่วงจังหวะนะ

การใหม่ดีอีกแบบหนึ่งที่หาได้ในเมืองไทยค่ะ